อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะที่กล้องหน้ารถนี่จับภาพวินาทีอุบัติเหตุเอาไว้ได้
เป็นนุ่มใหญ่คนนึงทำบุหรี่ตกไว้กลางถนน
แล้วก็วิ่งกลับไปเก็บที่กลางถนนนะคะเป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถเก๋ง
เขาวิ่งมาทางตรงชนกระแทกเลยนะคะตกลงมาชนกระแทก
แล้วก็ตกลงมาจนอาการบาดเจ็บเลยนะคะ โอ้โห ชนอย่างจังค่ะ
คือมันเป็นจังหวะที่แบบมันมันเบรกไม่ได้แล้ว เบรกไม่ได้
เขามาทางตรงของเขานะคะแต่ว่าวิ่งไปตัดหน้ารถพอดีเลยค่ะ
แล้วมันก็มืดมืดอะนะไม่ได้ใส่เสื้อนะ จังหวะนี้เลยล่ะนะคะ
โดนเต็มๆเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนนสายอินโดจีนช่วงยูเทิร์นเนินเขาตะแบก
ฝั่งขาเข้าตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ตำรวจและกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบหลังเกิดเหตุเป็นถนนสามเลนค่ะ
อยู่กลางถนนผู้บาดเจ็บหนึ่งรายก็คือนายฉลองหนุนดีอายุห้าสิบปี
คือนอนหงายอยู่กลางถนนนะนะหัวแตกบาดแผลถลอกตามร่างกาย
เจ้าหน้าที่เขาก็ประถมพยาบาลเบื้องต้น ใกล้กันไปพบรถเก๋งสีดำ
จอดอยู่ริมถนนกระจกหน้ารถเนี่ยแตก
ฝากระโปรงรถยุบมีนายสิทธิพรเพลียคอนบุรี
อายุสามสิบแปดปีคนขับเขาก็ยืนรอตำรวจอยู่
นายสิทธิพรเนี่ยเล่าค่ะว่าก่อนเกิดเหตุก็ขับรถมาตามปกตินั่นแหละ
อยู่ดีเห็นร่างนายฉลองเนี่ยวิ่งข้ามถนน
มาตัดหน้ารถกระทันหันเหยียบเบรกสุดเท้าแล้วค่ะ
ไม่ทันจริงๆก็เลยพุ่งชนเข้าอย่างแรงอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
ขณะที่นายฉลองผู้บาดเจ็บเนี่ยยังพอให้การได้อยู่
บอกว่าตอนแรกข้ามถนนมาแล้วแหละแต่พอล้วงกระเป๋าจะเอาบุหรี่มาจุดสูบ
อ้าวไม่มีนี่นะหันไปดูค่ะเห็นบุหรี่ตกอยู่กลางถนน
ตัดสินใจวิ่งย้อนกลับไปเก็บกลัวว่าเดี๋ยวรถวิ่งมาจะทับซองบุหรี่
ไปด้วยความรีบร้อนไม่ทันมองแล้วค่ะ
ก็เลยถูกชนแบบนี้แหละ นายฉลองทิ้งท้ายด้วยว่าหลายคนเนี่ย
เคยเตือนเขานะให้เลิกบุหรี่บอกว่าสักวันเนี่ยจะตายเพราะว่าบุหรี่
ก็ไม่เคยเชื่อหรอกคราวนี้เนี่ยเกือบตายจริงค่ะ
เขาบอกว่าหลังจากนี้คงจะต้องเลิกสูบบุหรี่ซะแล้วนะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น